ส่วนที่นนทบุรีเรื่องของสาวหล่อเหมือนกัน

ตามหาแฟนไม่เจอจนสุดท้ายไปรู้ว่าแฟนไปอยู่ที่ร้านเสริมสวยแห่งหนึ่ง
ตอนที่ไปตามแฟนก็ไม่ตามดีอะค่ะ
เอากระถางต้นไม้ทุบกระจกบ้านเขาแตกแล้วถึงเข้าไปในนั้นค่ะ
บ้านใครเจออย่างนี้ก็ตกใจนะคะอยู่ข้างในมีคนจะเข้ามาแล้วเอาโอ้โหหินทุบแบบนี้
อันนี้คือกล้องวงจรปิดที่จับภาพได้ผู้หญิงคนนี้คือสาวหล่ออายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ทุบประตูกระจกของทาวน์ฮาวส์คือตรงนี้เป็นทาวน์ฮาวส์แล้วก็ข้างล่างเขาเปิดเป็นร้านเสริมสวย
แล้วเข้าไปเนี่ยก็เข้าไปมีปากเสียงกับคนในบ้านไปตบหน้าของผู้หญิงคนนึงหลังจากนั้นก็ออกไป
นี่เป็นภาพบรรยากาศข้างในนะคะนายสุรดิตหรือว่าในไม้ลูกชายของเจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ย
คือเขาบอกเขารู้จักกับ สาวธอมคนนี้แล้วก่อนหน้านี้ก็เคยมีปัญหากัน
เพราะว่าสาวธอมคนนี้หึงหวงแฟนที่มาสนิทกับตัวเองแต่ก็เคลียร์กันไปแล้วเคลียร์ใจกันไปแล้ว
ส่วนสาเหตุที่เขาบุกเข้ามาในบ้านก็น่าจะมาจากความหึงหวงเหมือนเดิมนั่นแหละ
เพราะว่านายไม้เนี่ยชวนแฟนของสาวธอมคนนี้มาคุยเรื่องงานที่บ้าน
พอรู้ว่ามาอยู่บ้านตัวเองก็คงจะไม่พอใจก็เลยก่อเหตุนี้ขึ้นค่ะ
ผมพาน้องผู้หญิงคนนึงมาก็คือซึ่งเรารู้จักกันอยู่แล้วครับ
แล้วเรามานั่งคุยเรื่องเพลงกัน ซึ่งวันที่สี่เนี่ยผมจะปล่อยเพลงแล้ว
เราก็เลยมานั่งคุยกันปรึกษากันอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วเหมือนด้วยความที่เขาผมจะพูดว่าไงดีครับ
เขาหึงหรือเขาห่วงอะไรผู้หญิงคนนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ
แต่เขาบุกลุกเข้ามาแบบนี้ผมว่ามันไม่ถูกต้องครับอ่า
แล้วเขาทำลายทรัพย์สินทำลายข้าวของ
แล้วก็เข้ามาทำร้ายน้องผู้หญิงถึงในบ้านผม
โอ้โหนี่แหละค่ะ หินก็ กระแทก กับกระจกเป็นรูเบลเลอร์เลยนะคะผมพาน้องผู้หญิงคนหนึ่งมา
ล่าสุดเนี่ยเจ้าของบ้านซึ่งเป็นพ่อของนายในไม้เนี่ยนะคะก็
ล่าสุดเราไปที่บ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งก็ไม่เจอใคร
สอบถามภรรยาเจ้าของบ้านบอกว่า
คนก่อเหตุเนี่ยสาวธอมคนนี้ก็โทรมาติดต่อ

แล้วก็ยอมรับบอกทำไปเพราะว่ามึนเมาโมโหชั่ววูบ
ขอโทษด้วยนะคะจะขอชดใช้ค่าเสียหาย
และจะติดต่อมาอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ค่ะ
บ้านนี้เขาก็บอกเขาไม่เอาเรื่องไม่อยากเอาเรื่อง

นั้นก็จะดำเนินคดีถึงที่สุดเหมือนกันนะคะ